สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับเราก็เริ่มต้นกับความสำเร็จของทีมไทยในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพแน่นอนครับเรามาถึงจุดที่เราต้องการแล้วแต่ว่าถ้าไปได้ไกลกว่า
หรือว่าเล่นได้ประทับใจมากกว่านี้เท่าไหร่แฟนบอลไทยก็จะมีความสุขมากเท่านั้น
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีการเปิดใจถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ก็เป็นข้อความผ่านทางสื่อของสมาคมกีฬาฟุตบอลครับ
โดยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็กล่าวขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลังจากที่ล่าสุดทีมไทยเนี่ยสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
ก็มีการขอบคุณนักฟุตบอลนะครับทีมงานสตาฟแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในการผลักดันให้ทีมไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมแล้วก็บอกได้ว่าสิ่งใดนะครับที่เขานั้นเคยพูดหรือว่าเรื่องราวใดๆก็ตามนะครับที่ เคยก้าวล่วงหรือว่าทำให้แฟนบอลชาวไทยนั้นไม่พอใจก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยขอบ

ประทับใจครับนอกเหนือจากข้อความที่เราเห็นกันก็นี่แหละครับภาพที่โค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยครับ ไหว้ทางอาเบโตซักคาโรนีกุนซือของ ยู เอ อี หลังจากจบเกมที่เสมอกันและทีมไทยก็เก็บหนึ่งแต้มสำคัญผ่านเข้ารอบได้
โค้ชโตยก็ให้สัมภาษณ์นะครับ คือมันมีกระแสชื่นชมมากว่าแชร์ภาพทั้งภาพวิดีโอที่จากฟุตถ่ายทอดสดนะครับ แล้วก็ภาพนิ่งนะครับ เอาไปแชร์กันตามโซเชียลมีเดียโค้ชโตยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ คือเขาไหว้เนี่ยเขาก็ไหว้ตามธรรมเนียมคนไทย เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่เขาสอนมาในฐานะที่เป็นคนต่างจังหวัดต้องมีสัมมาคารวะ แล้วก็ซัคคาโรนี่ในกล่าวชื่นชมว่าคุณทำได้ดีมากนะครับ ก็เป็นที่มาของการไหว้ครั้งนี้ เหมือนกับเป็นปรมาจารย์อีกหนึ่งคนนะ
นี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับในการทำทีมในเอเชียก็คือทำทำญี่ปุ่นเนี่ยคว้าแชมป์เอเชียนคัพมาแล้วด้วยนะครับรวมถึงทำทีมในเซเรียอาก็คว้าแชมป์ลีกมาแล้วเหมือนกัน ส่วนโจทย์ในรอบ สิบหก ทีมครับของทีมไทยมีสิ่งที่ต้องคิดหนักแน่นอนเพราะว่าปราการหลังครับ จะติดโทษแบนพร้อมกันสองคนจากการสะ

การชดใช้โทษแบนที่ติดโทษแบนไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็มีมิก้าชูดนศรีที่คิ้วแตกแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออก ก็ควรจะ comeback กลับมาช่วยทีมได้ แล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยนะครับก็ควรจะเป็นเฉลิมพงษ์เกิด แก้วนะครับที่ต้องลงมาในตำแหน่งนี้หรืออาจจะถอยธนบุญเก ษารัตน์มา แก้ปัญหาก็ต้อง ติดตามกันส่วนช่วง บ่ายที่ผ่าน มาครับ มิก้าชูดนศรีก็มี การอัดคลิป ถึง แสวัสดี ครับ อาการ ไม่ เป็นไร มากครับก็ตาบวม นิด นึง อ่า ปวดหัวนิดหน่อย แต่ ไม่ ขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความ สวัสดีครับ อาการ ไม่เป็น ฟนๆ ชาว ไทยแสดงความขอบคุณที่เป็น ห่วงเขา แล้วก็บอกว่า แม้จะมีอาการเจ็บแล้วก็ปวดศีรษะเล็กน้อยแต่ไม่เป็นอะไรมากและก็ พร้อม

คือต้องต้องชนะทางจีนเท่านั้นนะครับแล้วก็จะถีบจีนออกมาเป็นที่สองเราก็จะมีโอกาสเจอกับจีนได้ถ้าจะเป็นงานเบาหน่อยนะครับแต่ตอนนี้มาถึงตรงนี้แล้วต้องเจอใครก็ได้แล้วนะครับโปรแกรมในรอบสิบหกทีมของทีมไทยนะครับเตะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบมกราคมเวลาสามทุ่มที่สนามฮัสซาบินไซเอสสเตเดียมนะครับเมืองอัลอายก็เตะสนามเดิมนี่แหละครับที่เราเจอกับทาง ยู เอ อี มา